ไปตามกันต่อเรื่องราวดราม่าของกองละครนะคะ

เฮ้ยมันดราม่าขึ้นทุกวันจริงมันเป็นกองนางงาม
แต่มันเหมือนแบบเป็นปมนิยายเรื่องใหม่เรื่องหนึ่ง
หลังจากเมื่อวานนี้โอ้โหกองทัพนักข่าวตั้งหน้าตั้งตารอคอย
ในการออกมาของน้องเชอเอมนะคะออกมาพูดอะไรซะหน่อยค่ะ
น้องเชอเอมชายาธนุษย์นะคะได้ควงกับคุณเคนสิทธิชัยค่ะ
ที่มีแฮชแท็กตามมาว่าผู้จัดการผีผลักนั่นเอง
พร้อมด้วยทนายนิด้าค่ะตั้งโต๊ะแถลงโต้ฝั่งกองประกวดเลยนะคะ
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ชี้แจงว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเป็นการสื่อสารผิดพลาดค่ะ
ซึ่งคุณเคนเองเป็นเพียงโบรกเกอร์ที่ช่วยหางานให้
และเธอเองก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดเลย
จากการที่คุณเคนเป็นหนึ่งในทีมงานของกองประกวด

แต่ว่าเชอเอมเนี่ยเป็นนางงามที่มาจากต่างประเทศนะ
เพราะว่าเธอใช้ชีวิตในการเป็นนางแบบสักส่วนใหญ่
แล้วกลับมาเมืองไทยไม่ได้รู้จักใครเป็นพิเศษ
ก็มารู้จักคุณเคนนี่แหละแต่ว่าไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เข้าไปหาผู้ใหญ่ของกองเนี่ยมีทั้งเรื่องสุขภาพ
ก่อนหน้านี้น้องเชอเอมมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องดวงตา
แล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาลมาแล้วก็ไปปรึกษาหารือถึงความเป็นไปได้
ที่จะให้คุณเคมาเป็นผู้ดูแลแบบเต็มตัวหน่อยได้ไหม
เพราะว่าน้องรู้สึกว่า กิจกรรมของกองประกวดเนี่ย
นับวันมันก็จะยิ่งมากขึ้นแล้วน้องเองเนี่ยอาจจะต้องการคนดูแลมากขึ้นด้วย
นั่นเองนะคะก็ไม่ได้เข้าไปสารภาพอะไรนะคะเป็นการไปหาทางออกร่วมกันค่ะว่า
ทำแบบนี้ได้หรือเปล่าถ้าน้องจะใช้คุณเคนเป็นผู้จัดการแบบเต็มตัว
เพราะเข้าใจเงื่อนไขค่ะว่าคุณเคนเป็นทีมงานของกอง
ซึ่งไม่ได้มีลายลักษณอักษรเซ็นสัญญาใดให้คุณเคนเป็นผู้จัดการนะคะ
คือกำลังจะไปหารือเอาเรื่องนี้กำลังจะไปบอก
ส่วนที่หลายคนแคลงใจว่าเชอเอมเนี่ยได้เปรียบผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นหรือเปล่า
คุณเคนยืนยันค่ะว่าการที่เข้าประชุมเนี่ยตามที่ฝั่งนู้นโต้มาบอกว่าประชุมมาตั้งหลายครั้ง
รับรู้เรื่องราวความลับต่างมากมายคุณเคนโต้กลับค่ะว่าเข้าประชุมเพียงแค่สามครั้ง
และทุกครั้งในเรื่องของการประชุมคือเรื่องของสปอนเซอร์เท่านั้นค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ในการเฟ้นหาผู้ชนะแต่อย่างใดเลยนะคะ
หลังจากได้ชี้แจงข้อเท็จจริงในฝั่งของตัวเองแล้วเชอเอมก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ตอบข้อสงสัย
และเธอยืนยันด้วยว่าจะไม่ขอสละสิทธิ์ค่ะ
เอมไม่ต้องการที่จะละสิทธิ์ที่ชอบธรรมของเอมออกไปโดยที่เอมไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย
ขอให้กองเป็นผู้พิจารณาเรื่องการสละสิทธิ์ของเอมก็แล้วกันค่ะ
เราก็ขอเขาอย่างเดียวก็คือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เราอยากจะเดินในวันไฟนอลพร้อมกับเพื่อนอีก ยี่สิบเก้า คน
เพราะเอ็มเดินไปพร้อมกับความรักของคนมากมายจริง
ส่วนในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ
เชอเอมก็ได้บอกเอาไว้ว่า
ที่บอกว่าเธอพูดจาได้ฉะฉานและตอบได้เร็ว

เธอบอกว่าเธอไม่รู้คำถามมาก่อนเลยสักคำถามเดียว
แล้วก็ฝากไปถึงพี่สื่อนะคะ

กรรมการที่อยู่ณวันนั้นทุกคนเนี่ยที่ตั้งคำถามกับเธอเนี่ย
มีใครยื่นซองคำถามให้เธอมาก่อนด้วยหรือเปล่า
รวมไปถึงทุกครั้งที่พี่สื่อมวลชนมารุมสัมภาษณ์เธอ
เธอก็ฝากถามสื่อไปเหมือนกันว่า
เชอเอมเป็นคนเรียกให้พี่มาสัมภาษณ์หนูด้วยตัวเองหรือเปล่า
หรือพี่เดินเข้ามาสัมภาษณ์หนูด้วยตัวเอง
ก็ถือว่าเป็นคำถามที่หลายคนตอบได้ในใจแหละว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
หลังจากแถลงจบค่ะแฮชแท็กเชอเอมก็ฮอตขึ้นอันดับหนึ่งเทรนทวิตทันทีนะคะ
มีหลากหลายความคิดเห็นค่ะมีทั้งเข้าใจสิ่งที่เชอเอมชี้แจง
แล้วก็ยังคาใจในอีกหลายประเด็นนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้เขาบอกว่าดูซิจะจบกัน
ไงเพราะว่าทางฝั่งกองประกวดก็มีการเตรียมตั้งโต๊ะแถลงกลับเหมือนกัน
พร้อมกับออกหมายเชิญเชอเอมแล้วก็คุณเคนร่วมมาแถลงด้วยนะคะ
แต่ในหมายเชิญเนี่ยเขาบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยยังไม่ตอบตกลงนะคะ
ก็ต้องรอดูก่อนแล้วกันว่าทั้งคู่จะตอบรับคำเชิญและมาร่วมแถลงกัน
แบบพร้อมหน้าพร้อมตาหรือเปล่านะคะ
ในความคิดความเห็นในฝั่งของน้องเชอเอมมากขึ้นนะคะ

บอกไว้ว่าฉันจะอยู่ข้างเธอ